มีความคืบหน้าคดีแก๊งตำรวจไปอุ้มปล้นทรัพย์จากชาวบ้านที่ปฐุมธานีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ตอนนั้นมีผู้ที่อ้างตัวเป็นตำรวจแล้วก็เป็นตำรวจจริงนี่แหละนะครับ
กับพวกรวมเจ็ดคนเข้าไปในบ้านของผู้เสียหายสี่คน
ที่ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาปฐุมธานี
ปล้นเอาสร้อยคอทองคำหนักสี่บาทกับเงินสดสี่หมื่นหลบหนีไปนะครับ
ปรากฏว่าวันนี้ตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับแถลงผลการจับกลุ่ม
ร้อยตำรวจโทเฉลิมชัยสุติบุตรอายุสามสิบห้าปี
ซึ่งเป็นรองสารวัตรสืบสวนสนพระพลาชัยสอง
เป็นหัวหน้าแก๊งอุ้มปล้นทรัพย์ในพื้นที่ปฐุมธานี
ของกลางที่ได้มาคือรถกระบะอีซูซูสี่ประตูหนึ่งคัน

ชุดสืบสวนของตำรวจภูทรปฐุมธานีนะครับ
สืบทราบว่าร้อยตำรวจโทเฉลิมชัยหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับ
ในคดีนี้หนีไปกบดานอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีลำ
ก็เลยนำกำลังเข้าไปปิดล้อมจับกลุ่ม
แต่ว่าร้อยตำรวจโทเฉลิมชัยไหวตัวทันนะครับ
พยายามขับรถกระบะที่มีการดัดแปลงสภาพรถแล้วก็สวมทะเบียนปลอมด้วยหลบหนี
ชุดสืบสวนก็เลยขับรถไล่ล่านะฮะ
จนไปถึงสามแยกสถานีขนส่งนางรอง
ชุดสืบสวนของตำรวจปฐุมธานีก็เลยตัดสินใจยิงยางล้อแตกทั้งสองเส้นเป็นล้อหลัง
แล้วก็สามารถจับกลุ่มเอาไว้ได้
แต่ว่าร้อยตำรวจโทเฉลิมชัยยังให้การภาคเศษอยู่นะ

คดีนี้เกิดขึ้น ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ
คนร้ายที่ก่อเหตุวันนั้นมีเจ็ดคนด้วยกัน

นายพรศักดิ์สาวพงศ์หรือว่าหนึ่ง
นายประธานศรีจันทร์หรือบอย
และร้อยตำรวจโทเฉลิมชัยสุติบุตรที่จับได้วันนี้
ส่วนนายประสิทธิ์อ่องเอี่ยมผู้ต้องหาอีกคนนึงถูกยิง
เสียชีวิตในป่าย่าที่อำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์
จากการสืบสวนก็ตกลงรู้แล้วว่าคนยิงคือใคร

ไม่รู้ว่าจะฆ่าปิดปากอะไรกันหรือเปล่า
อีกสามคนยังหนีอยู่นะครับเป็นตำรวจด้วยนะครับ
คือดาบตำรวจสมบัติสนั่นเอื้อ
พบหมู่งานสืบสวนสนประเวท
ดาบตำรวจธิรยุทธ์จันมีเป็นตำรวจสอนอประเวศ

อีกคนนึงอันนี้เป็นพลเรือนนะครับ

แต่คาดว่าสามคนนี้อาจจะหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านแหละ อืมค่ะ